คือนักสู้ผู้ชนะศึกมาหนึ่งสมัยของเรา
ทุ่มเทให้กับงานไปเรื่อยๆถึงจะเหนื่อยแต่ก็ได้เงิน

ชื่อเล่นซิม อายุ สามสิบสี่ ปี

วันนี้ซ้อมร้องเพลงมาเต็มที่แล้วค่ะ จะมาเอาเงินกลับบ้านค่ะ
งานขายถั่วต้มเป็นงานที่เธอรักและเอาใจใส่เป็นพิเศษ
เพราะเธอขายมานานกว่าห้าปี
รายได้ก็เพื่อเอาไว้ใช้เลี้ยงทุกคนในครอบครัวที่เธอรัก
ทุกวันนี้ต้องสู้ชีวิต ก็เพราะผู้ชายคนนี้ค่ะ
สามีซิมเองค่ะเมื่อก่อนเขาก็จะรับงานช่างเชื่อม
เขาเชื่อมและออกทุกวันนะคะทำมาวันละไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ทำมายี่สิบกว่าปีแล้วก็เลยส่งผลให้ ตาข้างซ้ายเขาอะค่ะ
ข้างนี้ก็แทบจะมองไม่เห็นนะคะส่วนข้างขวาก็คือสั้นสามร้อย
อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งค่ะมารักษาตาเขาจะได้ดีขึ้น
มาเอาใจช่วยซิมแม่ค้าขายถั่วต้มคนขยันคนนี้กันนะครับ
เขาว่ากันว่าความรักทำให้คนตาบอด แต่วันนี้ซิมจะใช้ความรัก
ทำให้แฟนกลับมาตาดีเหมือนเดิม สู้ค่ะ
ก็คุยกับคุณซิมก็คงจะต้องเป็นเรื่องของคนใกล้ตัว
ที่เรียกว่าเป็นคู่ทุกคู่ยากกันมาหลายปีแล้วก็คือสามีนั่นเองคุณชัย

ก็สิบสี่ปีแล้วค่ะแต่ก่อนบ้านยายจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
แล้วเขาก็จะทำงานโรงงานใกล้แล้วก็เป็นเพื่อนกับน้า
แล้วก็เขาก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านยาย
เห็นเขาปุ๊บเขาจีบเราเลย

แต่ก่อนบ้านยายจะขายของชำ
เขามาซื้อของที่ร้านยายอะไรอย่างนี้
เราก็มีหลานเขาก็นั่งอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
เขาพี่ซิมแซวแซวแซวอะไรอย่างนี้
เราก็บอกว่ารับทำรั้วเหรอคะแล้วทำทำรั้วล้อมใจด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย เอางี้

ใครจีบใครก่อนขอคมสั้น

คิดแค่ว่าแค่แค่หยอดเฉยแบบว่าสนุกสนุก

ดูตอนนี้เนี่ยคุณชายจัดว่าเป็นคนหน้าตาดีนะ

ไม่น่านะคะรุ่นนี้ ถ้าเล่นตัวก็ไม่เอาแล้วค่ะ
เขามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างครับหลังจากหยอดไปแล้วตอบรับทันที

แล้วเพราะนั่นเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถ่ายน้ำมันเครื่องร้าน

แล้วก็ทีนี้เขาก็ทำแบบรั้วอยู่ที่ เชื่อมอยู่ เชื่อมอยู่
แล้วทีนี้ก็พอขี่มอไซค์ไปแล้วก็ไปยืนดูก็ทำอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาทำรั้วสวยทำรั้วอันลอยแบบรั้วเหล็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
รวดลายอะไรสวยแล้วก็ไปยืนมองเขา
เขาก็ไปกินข้าวกันไหม
ใครถามฮะเขาถามคุณซิมว่าไปทานข้าวกันไหม
แล้วก็ไป แล้วก็ไปเลย
ใช่ ไปเลย ไปเลย
First date ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วตกลงปลงใจกันนานไหมครับหลังจากจีบกันอยู่
ก็ไม่นานนะคะเพราะว่าแบบยายเราที่เป็นญาติญาติกันเนี่ย

เขากะว่าจะติดต่อให้แบบ

เขาจะเป็นแม่สื่อให้อยู่แล้วหันมาอีกทีอ้าวคบกันแล้ว

ขยันค่ะอดทนแบบต่อสู้สู้ชีวิตมาด้วยกัน
แล้วก็แบบเวลาเราไม่สบายอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็ดูแลดี
ถามคุณชัยนะคะตอนที่เขามาหยอดตอนนั้นเรารู้สึกยังไง?
ก็ รู้สึกว่าเขา เป็นผู้หญิงที่ซกมกซกมกมาก

ยังไม่อาบน้ำเลยแต่มาทำก๋วยเตี๋ยวให้เรากินแล้ว
คือตื่นเขาเปิดร้านมาแล้วเขาดูเหมือนเขายังไม่ได้อาบน้ำเลยแล้วเขาก็มาขายก๋วย
ยวแล้ว นั่นคือความประทับใจแรก แล้ว หลังจากนั้นที่ชวนเขาไปทานข้าวเหรอคะ อ่า รักคุณซิมตรงไหนคะ ใช่ครับ ประทับใจ แรกตอนนั้นเขาแต่งตัวสวยแล้วครับ เขาสวยครับ ทุกตรงอะครับ เขาดียังไงบ้างเขาดียังไงบ้าง ค่ะ เขาดูแลทุกอย่าง ในเวลาที่เราทำอะไรไม่ได้เวลาเราเจ็บป่วยเวลาเราทำงานหนักไม่ได้ตลอดเวลาช่วงที่ไม่ได้ทำงานเลยทำงานหนักไม่ได้ห้า

อย่างดี ค่ะ อยากจะขอบคุณซิมที่ทำให้ทุกอย่างทำให้รู้ว่าความรักมันมีอยู่จริง ขอบคุณครับ

ปกติเขาบอกรักเราบ่อยไหมคะ

แล้วปกติคุณซิมบอกรักคุณชัยบ่อยไหมคะ
ก็บอกค่ะบอกแต่รู้สึกว่าก็พักหลังมานี้ก็ เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้บอกนาน

ห่วงอะไรเขามั่งครับสำหรับคุณชัย
อยากให้เขากินเหล้าน้อยหน่อย

ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็ห่วงนี่เลิกเลิกได้แล้วนะครับแต่ก่อนก็สูบบุหรี่ สูบบุหรี่ด้วยแต่บุหรี่นี่เห็นด้วยควรจะเลิกเพราะว่า ในฐานะของหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เลิกได้ ปอดไม่ดีอยู่แล้วนะ
แต่ว่าขอถามนอกรอบหน่อยได้ไหมคะว่าเวลาถาม

คุณชัยโอ้โห พูดกับภรรยาหวานหวานรักภรรยาเหมือนมีแผลบางอย่าง
คนเรามันเหมือนมีปมอะค่ะ

มีอดีตอะไรที่มันคืนคมไหมคะคุณชัย?
มีเรื่องอะไรอยากจะเล่าให้พวกเราฟังไหมคะ

ณตอนนั้นรู้สึกอะไร?
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้น

แล้วก็ไม่ใส่ใจกันอยู่ช่วงหนึ่ง

ก็ต่างคนต่างอยู่อย่างนี้

ก็อยู่ระแวกบ้านแหละครับ

ไม่ได้ หาละแวกบ้าน โทษนะ
โทษนะผู้หญิงหรืองูสามเหลี่ยมคะ

ความที่อยากประชดก็เลยไปหาผู้หญิงมาคนนึง

หนูกลับมาจากงานร้องเพลงนี่แหละค่ะก็เราก็ มันมีความรู้สึกแบบ
ทำไมวันนี้รู้สึกอยากกลับบ้านเร็วๆแบบแบบปกติ
แบบมันเหมือนมีเซนต์อะไรสักอย่างแบบว่า พอเลี้ยวเข้าซอยหมู่บ้าน
เราก็เห็นท้ายรถไวๆ จำได้ว่ารถพี่ชัยนี่นาอะไรเงี้ย อืม อ่า
แล้วก็ค่อยค่อยขับตามห่างห่างรักษา ทำไมอยู่ดีดีถึงแบบ
ไม่คิดว่าเขาจะไปร้านของชำอะไรอย่างนี้เหรอทำไมถึงต้องตาม
ไม่ค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ท้ายหมู่บ้านแบบอันนี้ยังอยู่แบบหัวหัวหมู่บ้านอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาตอนนั้นมันห้าทุ่มกว่าแล้วอะ อ๋อออกไปทำอะไรนะ
มันคือเวลาเนี้ยปกติจะต้องอยู่บ้านขับตาม
เราก็ขับตามแล้วแต่ว่าก็รักษาระยะห่างว่าไม่อยากให้เขาเห็น
ขอเบรกตรงนี้ก่อนระหว่างที่คุณขับไปคุณรู้ไหมว่ามัจจุราชเนี่ยเขาตามอยู่ข้างหลังแล้ว ไม่ ไม่ไม่ ไม่รู้เลย ไม่ เอะใจเลยเหรอว่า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
มัจจุราชอยู่ด้านหลัง เอาแล้วแล้วเห็นระหว่างนั้น

ทำได้อย่างเดียวคืออยู่เฉย
ระหว่างนั้นเองเห็นเขาเปิดประตูรถถูกไหมคะ
คุณซิมเปิดประตูรถและเดินมาอย่างช้า
ดนตรีตื่นตะลึง กล้องกล้องแพนไปที่กระจกมองหลัง

เราไปยืนเขาก็เปิดกระจกออก
ลงมาเสร็จปุ๊บเราก็เราก็ยืนแบบช็อกไปแบบสองวิ
ไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้ใช่เราไม่คิดว่าแบบ

ทำกับเราอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ระหว่างที่ใส่คนของเราแล้วคนที่เขานั่งอยู่เขา
ไหนไม่รู้ หายไปเลยค่ะ แล้วหายไปเลย
โดนหนักไหมคะวันนั้นทีเดียวค่ะ
แล้วทำยังไงหลังจากนั้นทำไงคุณซิม

คนละคันตามเข้าบ้านจอดปุ๊บ

หยิบกางเกงล้วงกระเป๋ากางเกงเข้าไป
ควักออกมาถุงยางกล่องหนึ่ง

ยังยังไม่ใช้ยังไม่แกะพลาสติกออก
เจอถุงยางอะแล้วคุยกันว่าไงคุณซิม

เราเรามีความรู้สึกว่าเออก็ยังดีเว้ย

มันเลือดเย็นน่ากลัวมากเลย

แล้วกว่าจะเคลียร์กันเรียบร้อยอะไร

ส่วนมากแล้วเวลากดกันก็ไม่นานนะคะ
แล้วบทสรุปของเรื่องนี้ตกลงกันได้ที่อะไร

ก็เราแบบไม่ใส่ใจเขาเลย

ถูกไหมอันนี้เรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่
เราก็งานราชด้วยแล้วเราจะมาให้งานหลวงด้วย

แล้วคุณซิมคุยกันว่า

ในหน้าที่ของภรรยาที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ
มันเป็นเรื่องแบบถึงจะเหมือนแบบว่าของชีวิตคู่
แค่นี้เองแต่ว่าความรู้สึกถ้าเป็นแบบชีวิตครอบครัวแล้วค่ะ
มันมันคือเรื่องใหญ่ มันเรื่องมันเรื่องใหญ่

นี้นะคุยให้เข้าใจก่อนนะคะว่าอันนี้

จริงแล้วคู่สามีภรรยาก็ควรเอาใจใส่กันตามสมควรนะคะ
อย่าทิ้งระยะในความกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว
ให้มันห่างไปมันจะทำให้ห่างเหินแล้วจะมีปัญหาแบบนี้ได้
และหลังจากนั้นก็มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีกไหมคะหรือครั้งเดียวเลย

ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยบางคนเป็นสามีภรรยาบางทีอาจจะรักกันจริงแต่ว่า
หน้าที่การงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยกันบ้างอะไรกันบ้างก็ต้องก็ต้องเข้าใจกันนิดหนึ่ง
ระหว่างที่เขามีปัญหากันอยู่ที่บ้านไหมแม่อยู่ที่บ้าน

แสดงว่าเขาก็เก่งนะเขาเคลียร์ปัญหาของเขาได้นะ

ครัวเป็นเรื่องธรรมดาครับต้องมีคนอยู่ด้วยกันครับหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกัน
มีเรื่องได้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าต้องเข้าใจกันและเคลียร์กัน
และนะตอนนี้ครอบครัวก็แน่นแฟนแล้วนะคะ
เรามาสู้กันต่อเพื่อครอบครัวดีกว่าค่ะ
วันนี้นะครับมาถึงยกที่สามกันแล้ว

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่นบาท

พี่ชัย มีปัญหาอะไรกับทีมงานหรือเปล่า?

หัวทิ้งของใครฮะ ไปเดินเหยียบเท้าใครบ้าง กล้วยค่ะกล้วย
ไม่ว่ากันถึงเรื่องเนื้อหาเอาเป็นว่าการร้องได้ไหมครับเพลงนี้ สบายเนอะคะ

เรามีตัวช่วยให้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอด
ทั้งการชิงล้านของคุณซิมกับคุณนบนะครับ
แล้วในยกที่สามนี้นะครับคุณซิมครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณแม่ทำไมเชียร์ไม่ใช้ล่ะคะคุณแม่ค่ะ

แม่ถ้าพลาดนี่นะไม่ได้สักซี่เลยนะ
ยังไงเขารักษาตาสามีแน่เลยอะ

สูดหายใจลึกนะคะทวนให้ดี

ยกที่สามครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลงมาครับ

ยกที่สามของคุณซิมนะครับ
หัวทิ้งนะครับศิลปินกับคุณกล้วยคลองหอยโข่ง
ท่อนนั้นเป็นไงครับร้องไปว่ายังไงฮะ หนูคือแม่ศรีเรื

ก็เป็นเนื้อที่มั่นใจว่าน่าจะใช่เนื้อ

นี่สามีนั่งยิ้มมีความสุขนะ
ช่วงจีบใหม่ครับเขาแต่งยายขึ้นร้องเพลง

โดยที่เขาไม่รู้ว่าผมจะไปหาเขา
แอบไปดู แอบไปดู แล้วก็ไปเจอเขาแตกใหญ่ เหรอฮะ ค่ะจำได้ไหมฮะ
จำจำได้แต่เขา ไม่รู้ ค่ะ
พอเขาลงจากเวทีเขาไปเจอเขาเหวอ
เขินเนอะแล้วเราเห็นภรรยาแต่งเป็นคุณยายแล้วรู้สึกไงฮะ
ชอบเขาร้องเพลงอยู่แล้วครับ ชอบเขาร้องเพลงชอบการแสดงเขาอยู่แล้ว

แอบไปเชียร์ ไปไม่บอก ไปเชียร์ ไปไม่บอกเรา
บอกนี่จะได้แอบดูภรรยาตัวเองร้องเพลง
ถ้าบอกเดี๋ยวเราเล่นไม่เต็ม เขิน เดี๋ยวเขินเนอะ ถ้าเขาบอกก่อนอาจเขินก็ได้ ค่ะ ใหม่ๆก็เขินค่ะ
ตอนนี้ไม่เขินแล้วค่ะ ลุงนบพร้อมยังคะ พร้อมแล้ว พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเชิญเลยครับเชิญครับ หน้าที่ของคุณซิมในยกนี้จบลง
ไปแล้วต่อไปเป็นคิวของลุงนบที่จะต้องขึ้นมาร้องและ
ผลการแข่งขันในยกนี้จะลงเอยอย่างไร ติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ ไปกู้เงินประกัน สี่หมื่น กว่า กู้มาในช่วงที่เกิดปัญหาโควิด แล้วณตอนนี้มันมีเงินส่งมีอะไรไหมคะลุงนบ ก็ยังหาลู่ทางอยู่
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
ยกที่สามเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
นักสู้ชิงร้านคุณนบและคุณซิมร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน